อีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะ
สำหรับกรณีมือปืนป๊อปคอร์น
คือสวมหมวกไหมพรมใช่ไหมคะ
แล้วก็มีปืนอยู่ในถุงป๊อปคอน
ที่ออกมาก่อเหตุบริเวณแยกหลักสี่ปี
คือสารชั้นต้นในพิพากษากรณีนี้ไปแล้ว
คือจำคุก สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน
แต่ล่าสุดนี้เองค่ะวันนี้สารอุทธรณ์

มือปืนป๊อปคอนตกเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และนำอาวุธปืนออกนอกเคหสถานภายในพื้นที่ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งกุมภาพันธ์ปี สองพันห้า
ผู้ก่อเหตุสวมชุดสีดำสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีกลุ่มเห็นต่างทางการเมืองอยู่
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บอีกสองคนนะคะ
คดีนี้สารชั้นต้นเห็นว่าจากพยานหลักฐานภาพถ่ายแล้วก็คลิปวิดีโอ
เชื่อได้ว่าคนที่สวมหมวกไหมพรมและถืออาวุธปืนในถุงป๊อปคอร์นเนี่ยคือนายวิวัฒน์จริงๆ
ก็เลยพิพากษาจำคุกจำเลย สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน แต่จำเลยยื่นอุทธรณ์ค่ะ
อุทธรณ์พิเคราะห์พยานหลักฐานที่ตำรวจสืบสวนหาผู้ต้องสงสัยมาเปรียบเทียบกับภาพคลิปวิดีโอ
ที่นำมาจากโซเชียลมีเดียโดยระบุบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีลักษณะรูปร่างตรงกับนายวิวัฒน์
สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าไม่อาจยืนยันได้ว่าเป็นบุคคลคนเดียวกัน
ประกอบกับภาพคลิปวิดีโอดังกล่าวก็นำมาจากโซเชียลมีเดียที่มีผู้ใช้จำนวนมาก เข้าถึงได้ง่าย
โดยไม่มีการนำพยานบุคคลที่ถ่ายคลิปวิดีโอมายืนยัน ไม่มีต้นตอของภาพ
ถึงแม้จะมีประจักษ์พยานอยู่ในที่เกิดเหตุหลายคน
แต่สำนวนการสอบสวนกลับมีเพียงคำให้การที่มีพิรุธของจำเลยเท่านั้น
ที่ศาลชั้นต้นพิพากษามาให้จำคุกศาลอุทธรณ์ไม่เห็นพ้องด้วยและพิพากษากลับให้ยกฟ้องนายวิวัฒน์ค่ะ